เรื่องของคดีเนี่ยนะคะคนที่ถูกพุ่งเป้าตอนนี้ไปว่า

ถ้าน้องหญิงกระโดดออกจากรถเองจริง

รวมทั้งถามถึงขั้นว่า
สรุปแล้วเป็นฝีมือของอ๊อฟหรือเปล่า
เขาได้ไปให้ปากคำกับตำรวจนะ

เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่ว่าไม่ได้มีการนำเสนอข่าวออกมานะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเขาไปอีกไปหาตำรวจอีก
ไปสอบปากคำไปให้สอบปากคำเพิ่มเติม
แต่ทีนี้เป็นการสอบปากคำไปพร้อมกับเดินทางไปชี้จุดต่าง
ตำรวจอยากให้ออฟอธิบายให้ละเอียดเลย
จากไหนไปไหนตรงนี้ทำอะไรกี่นาทีกี่ชั่วโมงตรงไหนบ้าง
อฟเขาก็ไปไปกับตำรวจเลยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพบางปะอินสอบปากคำนายสุรพลดารคำหรือว่าออฟ
ผู้ต้องสงสัยสำหรับการเสียชีวิตของน้องหญิง
ซึ่งเป็นการให้รายละเอียดแล้วก็ไปจุดต่างสามชั่วโมง
ชี้จุดมีจุดไหนบ้างจุดแรกนะคะก็คือจุดที่นายสุรพลพาน้องหญิงมาขึ้นรถ
ขึ้นรถนี่ก็คือจุดที่เปลี่ยนรถนั่นแหละ
คืออู่รถเมริมถนนสายเอเชียจุดนี้เปลี่ยนจากรถกระบะ
ซึ่งขับออกมาจากผับสี่คน ใช่ มาเปลี่ยนเป็นรถเทรลเลอร์คันสูงๆคันนี้
อยู่ที่อู่รถเมริมถนนสายเอเชีย
พร้อมกันนี้นะคะเขาก็บอกว่าพาน้องหญิงขึ้นรถขับออกไป
จะไปส่งหอพักที่แถวนวรรณครก่อนที่จุดที่สองที่เขาแวะไปคือการแวะเติมน้ำมัน
ที่ปั๊มเชลริมถนนสายเอเชียเหมือนกัน
หลังจากนั้นจุดต่อไปก็คือการกลับรถไปอีกจุดหนึ่ง
แล้วเขาก็จอดริมถนนสายเอเชียทีนี้กลับรถแล้วเป็นทางมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ
จุดนั้นเขาบอกเขาปัสสาวะเขาจอดรถปัสสาวะสักแป๊บหนึ่ง
และหลังจากนั้นน้องหญิงก็นั่งอยู่ในรถนะและเขาก็ขึ้นมาขับรถอีกทีนึง
พอขับไปได้สักพักเขาบอกว่าน้องหญิงกระโดดลงไปเลย
ขับไปได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
จู่น้องหญิงก็กระโดดจากรถเทรลเลอร์
นายออฟเนี่ยได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่ารู้จักกับหญิงไม่นาน
เคยเจอกันสองครั้งเองครั้งแรกรู้จักกันที่ลานจอดรถของอู่
ที่สองเป็นวันที่เกิดเหตุนี่แหละที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะคะ

เป็ดส่วนเป็ดที่บอกว่าเป็นเพื่อนของหญิงเนี่ย

เพราะว่าเป็นแฟนของนายท็อป

ทีนี้เขาก็เล่าเหตุการณ์วันนั้นเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เขาบอกว่าหลังจากดื่มกินกันเสร็จแล้ว
เป็ดนั่นแหละขอให้ไปส่งน้องหญิงที่หอพัก
เพราะเป็ดจะไปสระบุรีกับแฟน
เขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมไปส่งให้
เขาอาสาไปส่งให้เพราะเป็นทางผ่านพอดีอยู่แล้ว

หญิงร้องไห้ตั้งแต่ก่อนขึ้นรถแล้วนะ
ระหว่างทางเขาก็ไม่ได้มีการพูดอะไรกันด้วย
เขาให้การกับตำรวจแบบนี้เห็นหญิง ร้องไห้ ค่ะ

แต่เห็นหญิงร้องไห้พอขึ้นรถมาก็ไม่ได้พูดอะไร
ตัวเองเป็นแค่คนอาสาจะพาหญิงไปส่ง
แต่จู่ในขณะที่ขับรถไปนี่แหละจู่เนี่ย
น้องหญิงเปิดประตูแล้วก็กระโดดลงมาเลย
เขาบอกตอนนั้นพยายามเหยียบเบรกแล้ว
แต่มันไม่ทันจริง
แต่เขาก็บอกว่าตอนนั้นน่ะ
เขาก็พายามที่จะพาน้องหญิงส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าน้องหญิงไม่มีสติ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะ
รอน้องหญิงถูกอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย
ยามของโรงพยาบาลมาเรียกว่า
คนที่คุณพามาที่ชื่อหญิง
ที่เข้าโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินไปเมื่อสักครู่นี้
เขาย้ายโรงพยาบาลอื่นไปแล้วนะ
ใช่ย้ายไปที่โรงพยาบาลปฐุม

วันเกิดเหตุไม่มีการทำร้ายร่างกายกันแน่นอน
แม้แต่การพยายามลวนลามน้องหญิง

การแสดงความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของของน้องหญิง
เวลาที่มีผู้ชายมาขอไลน์มาจีบน้องหญิง
ในร้านเหล้าเขาก็บอกเขาไม่ได้ทำ

อันนี้เป็นการให้การของนายออฟ

หมุนลงไปอย่างนี้ครับ หมุนหน้าหรือหมุนเอาตรงไหนลง ท่านี้ครับก็

เขาโทรหาพี่เขาไงครับ ทำไมเขาต้องร้องไห้
ผมก็ไม่รู้ครับไม่ได้ทำครับ

ครับ แล้วแล้วเป็ดเขาบอกให้เราไปส่งหรือว่าเราอยากจะไปเองหรือว่า
ก็ผมจะไปทางนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเป็ดจะไปสลับบุรี

เป็ดได้บอกให้เราไปส่งไหมไว้วันไปส่งใช่ไหม
เขาบอกว่าช่วยไปส่งน้องเขาที่หน้าเมืองหน่อย

ไปส่งหน้าเมืองผมว่าจะไปส่งหน้าเมืองแต่ไม่ถึงสะพานกลับรถนี้ก่อน

ผมไปจอดเยี่ยวจอดทำธุระผมนั่นแหละไปเยี่ยวไปอะไร

ครับ แล้วเขาก็โดดลง
ครับก็คือผมกำลังเคลื่อนตัวรถไป
มันจะอยู่ช่วงกลางอย่างนี้ครับ

ครับเพราะว่ารถกระบะมาจอดอยู่นี่ผมเบี่ยงหัวออก
อย่างหัวออกมันก็จะอยู่แถวนี้แหละครับ
นี่เขาพูดไปด้วยแล้วเขาก็ไปชี้จุดต่างไปด้วย

แต่เขาก็ยืนยันนะเห็นไหมคะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไรนะ
ผู้สื่อข่าวของเราตามต่อเลยไปที่จุดต่าง

ซึ่งเขาไปหยุดรถก็คือปั๊มน้ำมัน

เขายืนยันตอนนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณตีห้า
เทรลเลอร์คันนี้มาเติมน้ำมันเขาก็บอกปกตินะไม่มีอะไรที่มันน่าสงสัย
และไม่มีผู้หญิงลดกระจกลงมาขอความช่วยเหลือหรือแสดงสัญลักษณ์อะไรที่ต้องการความช่วยเหลือ
เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นกล้องวงจรปิดของปั๊มเนี่ยจับภาพได้แน่นอนเขาบอกแบบนี้
และภายหลังจากการเติมน้ำมันเสร็จรถคันนี้ก็ขับออกไปโดยไม่มีพิรุธอะไรเลย
เขาบอกทุกอย่างเป็นปกติแล้วก็เห็นน้องหญิงเนี่ยนั่งอยู่ตรงที่นั่ง ฝั่ง ข้างคนขับ ข้างคน ขับ
ปกติเลยแต่ไม่ได้พูดอะไรนั่ง เฉยๆฟังเสียงนายปูเป้ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมาเติมน้ำมันที่นี่ประจำเขาก็เอาใบงานมาผมก็เติมตามปกติ
เห็นผู้หญิงร้องไห้หรือขอความช่วยเหลือหรือลงมาสอบ

ปกติครับผม เพราะว่าเราไม่ได้สังเกตว่าจะมากับใครจะมากับแฟนกับเมีย
แล้วข้อนั้นคือผมไม่ได้สังเกตผมไม่สนใจครับ

ถ้ามีคือว่าจะคุยกันอย่างนั้นผู้หญิงคนนี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้

เอามาดูเรื่องของฝั่งตำรวจกันบ้างนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกฤทธิ์สิริเทพผู้กำกับการสพบางปะอิน
บอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งความพนักงานสอบสวนไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
สอบปากคำไปแล้วหลายปากตอนนี้ยืนยัน
คดีนี้ไม่ล่าช้าแน่นอนไม่ดิ้งนอนใจแน่นอน
แต่ขณะที่เกิดเหตุเรื่องมันยาก

ขณะที่เขาบอกว่าสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ของตำรวจ
คือการเร่งรวบรวมหลักฐานซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวในออฟ

เป็นคนที่ปฏิเสธเองก็ทีนี้พยานแวดล้อมแล้วล่ะ
อกจากนั้นนะคะที่ผ่านมาตำรวจเคยติดต่อกับฝ่ายพ่อของผู้ตายมาตลอด
รวมถึงไปสอบถามแพทย์ที่ชันสูตรศพ
ได้บอกว่าครอบครัวของผู้ตายยืนยันว่าไม่ติดใจ
คือตอนแรกไงครอบครัวของผู้ตายบอกไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ใช่ก็คือตอนนั้นคุณพ่อก็เป็นห่วงเรื่องของอาการของน้อง
เรื่องของการย้ายโรงพยาบาลแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือที่ติดใจ
ที่บอกว่าไม่ติดใจเนี่ยคือไม่ได้เอกใจแต่มาเอกใจตอนที่ไปดูโทรศัพท์ของลูก
นั่นแหละค่ะตอนนั้นแหละค่ะเกือบแล้วเกือบเผาไปแล้วด้วย
พลาดไปแล้วด้วย คือตอนนี้ญาติเนี่ยบอกว่าอยากจะให้มีการผ่าชนสูตรศพอีกครั้ง
ตำรวจก็บอกว่าได้เดี๋ยวเราจะเริ่มกันใหม่ฟังเสียงพันตำรวจเอกฤทธิ์สิริเทพค่ะ แล้วก็ประสานกับทาง พ่อ ผู้ตายนะได้ประสานพ่ออธิบายพ่อเขาเข้าใจขั้นตอนตลอดว่าเราต้องดำเนินการอะไรบ้างนะบางสิ่งบางอย่างมันต้อง มันต้องรอ มันต้องรอผลการตรวจนะฮะซึ่งซึ่งและพยานอะไรต่างๆเราก็ได้ดำเนินการตั้งแต่วันแรกแล้ว
เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจว่าขณะเกิดเหตุมันมันมีคนอยู่แค่สองคนนะฮะอีกคนนึงเราพูดไม่ได้ไปแล้ว
อีกคนนึงนี่ก็พูดที่ให้การอยู่ซึ่งถ้าพยานหลักฐานต่างมันไม่ชัดเจน
เราก็ยังเราต้องรวบรวมให้มากที่สุดก่อนทางแพทย์เขายังถามว่าทำไมไม่ตรวจ
แต่เราก็ประสานทางสพเมืองปฐุม
พนักงานสอบสวนให้ตรวจดีกว่าตรวจเพื่อ กันข้อ

ผู้กำกับท่านได้บอกเพิ่มเติม

ตอนนี้มั่นใจในการทำงานของตำรวจ
เพราะว่าคดีนี้สังคมให้ความสนใจ
ประชาชนอยากจะรู้ข้อเท็จจริง
โดยหลังจากสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้รายละเอียดไปมากพอสมควรตอนนี้
ซึ่งหลังจากนี้ไปนะคะสิ่งสำคัญเลย
ก็คือต้องนำศพของผู้ตายไปชันสูตร
เอาแบบละเอียดเลยอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
แล้วก็ขอความร่วมมือกับประชาชนด้วยนะคะ
วันนั้นใครที่จอดรถอยู่ข้างทางในวันเกิดเหตุ
และเป็นคนที่ช่วยเหลืออุ้มน้องหญิงเนี่ย
ขึ้นรถไปโรงพยาบาลเนี่ย
มาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมหน่อย
ใครเห็นรถคันนี้ในช่วงเวลาไหนกี่โมง
ปฏิกิริยาของใครเป็นอย่างไรบ้าง
อยากจะให้ติดต่อเข้ามาทางตำรวจค่ะ